ขยับมาดูคนดังคนดังฝั่งที่เป็นนักการเมืองนักร้องดารา
นี่ก็พากันติดโควิดหลายรายนะฮะคนแรกลำไยไหทองคำ

ต้นปีจริงรับงานยาวแล้วนะตอนนี้ไม่สามารถแล้วครับ
บอกว่าทีมงานไปเล่นคอนเสิร์ตช่วงเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คนในวงน้องชายมือเบสมีอาการเป็นหวัดตอนแรกคิดว่าหวัดธรรมดา
ไปมาโควิดฮะโอ้โหคราวนี้งานงอกเลย
ทีมงานนักร้องแดนเซอร์ช่างแต่งหน้านักดนตรีตรวจกันยกใหญ่เลย
พากันติดโควิดลำไยหายทองคำก็ติดโควิด
คือผลออกมาเป็นบวกติดโควิดกับเขาด้วยดังนั้น
ลำไยหายทองคำก็เลยมาโพสต์เรื่องนี้ว่าติดโควิดเป็นรายล่าสุดนะครับ
กราบขอโทษเจ้าภาพแล้วก็แฟนเพลงด้วยนะครับ
เพราะว่าทำไมต้องขอโทษเจ้าภาพรับงานเอาไว้แล้วไง
รับงานช่วงปีใหม่เอาไว้แล้วดังนั้นไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้แล้ว
ต้องมีการกักตัวรักษาอาการโควิดกันก่อนครับ
ขยับต่อไปอีกคนนึงนักร้องสาวคู่แฝด
ไม่ได้อยู่ประเทศไทยอยู่อังกฤษอยู่อังกฤษแล้วไปดูบอล
พอไปดูบอลเนี่ยเขาไม่ใส่หน้ากากนะบางคนก็ใส่หน้ากากบางคนก็ไม่ใส่หน้ากาก
ตรวจแล้วผ่านไม่เป็นไรฮะแต่หลังจากนั้นกำลังจะเดินทางกลับบ้านอยู่แล้ว
ก็ต้องมีการตรวจโอ้โหเขาตรวจถี่มากตรวจถี่มาก
พอเป็นบวกคือติดโควิดไงดังนั้นจึงยังไม่สามารถที่จะเดินทางกลับประเทศไทยได้
นี่เขาไปดูบอลมาขยับต่อไปที่แวดวงการเมือง
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะเก้าหน้าโพสต์เฟซบุ๊ก
นี่คุณธนทรมาจากต่างประเทศเหมือนกันมาจากต่างประเทศก็มีการกักตัวแล้วก็ตรวจโควิด
ตามระบบระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับผลปรากฏเป็นบวกฮะ
เป็นบวกก็เลยต้องมีการรักษาอาการตามมาตรการของรัฐบาลไทยกันก่อนนะครับ
นี่ลามมาถึงวงการเมืองแล้วขยับต่อไปดูพี่ปุ้น
ปุ้นตีรัฐสิริจันทโรภาสสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย
เป็นอดีตผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทย
ฉีดเอาฟังพี่ปุ้นให้ดีนะพี่ปุ้นเนี่ยใช้คำว่าโคตรในใจ
โคตรละเอียดเลยอะละเอียดขนาดไหนดูแลตัวเองดี
ดีแปลว่าวัคซีนสี่แล้วนะฮะฉีดวัคซีนสี่เข็มแล้ว
ฉีดเข็มมีคุณภาพทุกเข็มฉีดมาแล้วสี่เข็ม
แล้วไปไหนมาไหนคุณจะไม่ได้เห็นใบหน้าครึ่งจมูกลงมา
ปุ้นใส่ตลอดปุ้นใส่หน้ากากอนามัยไม่มีใครหรอก
สัมผัสหน้าพี่ปุ้นได้ต่อ ให้ไปข้างนอกข้างใน ค่ะ
เวลาจะกินอะไรเนี่ยหน้ากากยังคาอยู่อย่างนี้เลย
แล้วเวลาจะดูดน้ำเอาหลอดยื่นมาสอดเข้าไปในหน้ากาก สอดเข้าไปในหน้ากากสอดเลยเหรอคะ

มาก ขนาด นี้นะ ใช้คำว่ากูในใจงง นะฮะไม่รู้ว่าไปติดมาได้ยังไง เออ
และติดจากไหนทั้งที่ฉีดวัคซีนแล้ว
ระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างดีแล้ว
ล้างมือไปไหนมาไหนจะกินน้ำกั้นหายใจ
สมมุติร้านนี้ไม่มีไม่มีหลอดเปิดหน้ากากเบา

แต่ก็ติดโควิดเหมือนกันนี่คือปุ้นตีรัฐติดโควิดฮะ
ส่วนพี่ไดพี่ไดติดพี่ไดไม่ติดนะ
พี่ไดไดอาน่าจงจินตนาการพี่ไดไม่ติด
แต่มีคนสะกิดพี่ไหนช่วยทีพี่ไหนช่วยด้วย

เฮ้ยเสียงแบบนี้มันเหมือนกับตอนโควิดวิกฤตนะ

ตอนนี้เนี่ยที่คุณรายงานตัวเลขไปพันสองพันตายนี่มันเท่าไหร่จริง
จริงแล้วสถานการณ์จริงมันน่าจะรุนแรงไปกว่านั้น
เพราะมีคนมาขอให้พี่ไดช่วยประสานโรงพยาบาลสนาม

มันหมดแล้วให้ประสานโรงพยาบาลสนามไม่มีแล้ว
พี่ไดเลยบอกว่าก็กำลังช่วยทุกกรณีนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโมโหนะพยายามช่วยจริง
แต่ตัวเลขหรือคนที่ยื่นขอความช่วยเหลือผ่านพี่ไดมา
มันมหาศาลเหลือเกินสอดคล้องมาก
สอดคล้องกับเพจเส้นได้ที่พี่ใดก็ช่วยเส้นได้ก็ช่วย
ช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเพจเส้นได้บอกว่า
ทุกวันนี้เนี่ยเส้นได้เนี่ยสายแทบไหม้
โทรศัพท์เส้นได้เบอร์โทรของเส้นได้สายแทบไหม้
คนมาขอเตียงเนี่ยมหาศาลคือเป็นหลักร้อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน
และที่รายงานว่าติดกันแค่ สามพัน สองพัน ตายกันแค่ สิบสอง สิบห้า

เส้นได้บอกความเป็นจริงผมว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
แย้งนะคะ ย้อนแย้งฮะน่าจะเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตมากกว่า
สิ่งที่เป็นรายงานอยู่ทุกวันนี้ฮะ
ดูตัวเลขของการฉีดวัคซีน ตัวเลขฉีดวัคซีนเอ่อเริ่มเยอะละ สองแสนสามหมื่นแปดอืม
โดสนะฮะเข็มหนึ่ง สอง สามแล้วก็เข็มสี่
ภาพรวมประเทศไทยขยับข้ามไป หนึ่งร้อยห้า แล้ว
ล้านโดส สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบแปด โดสนะฮะนี่คือสถานการณ์โควิดล่าสุดครับ ค่ะ